ตายายก็มากับหลานให้หลานนั่งที่ท้ายกระบะ
เพราะว่าที่ท้ายกระบะมีเปรย์อยู่หลานจะขอนอน
พอไปถึงตลาดปั๊บตายายไปซื้อของจะเอาของมาเก็บท้ายกระบะ
ตายหลานแปดขวบฉันหายไปไหน
โทรแจ้งตำรวจสพนางรองคุณตำรวจช่วยด้วยหลานฉันหายจ้า
จริงกระบะก็มีข้อกั้นข้างนะ
แต่ข้างหลังไม่มีแล้วก็มีเปรย์ผูกไว้แบบนี้
ต้องค่ะแหมเอาสืบไปสืบมา
ทางกู้ชีพกู้ภัยเขาก็บอกว่านี่ไง
มีเด็กคนนึงเนี่ยตกจากกระบะมาก่อนจะถึงตลาด
นี่คนเดียวกันหรือเปล่าตรวจสอบไปตรวจสอบมาเอ้า
นี่แหละเด็กวัยแปดขวบหลานคุณตาคุณยายที่ตกจากกระบะค่ะ
เอาเป็นว่าตกรถกลางทางแล้วก็มีชาวบ้านช่วยไว้ได้
เด็กน้อยมีแผลถลอกตามตัว
ตายายไม่รู้เรื่องไงตอนแรกก็ตกอกตกใจ
นึกว่าหลานโดนลักพาตัวไปที่ไหน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตลาดสดเทศบาลเมืองนางรอง

ทีมกู้ภัยสยามรวมใจปู่อินเนี่ยได้รับแจ้งก่อน
ว่ามีเด็กชายแปดขวบได้รับบาดเจ็บ
พอทีมกู้ชีพกู้ภัยเขาไปถึงเนี่ยนะ
ก็เจอพ่อค้าแม่ค้ากำลังช่วยเหลือน้องคนนี้
เนื้อตัวมีแผลถลอกตามร่างกาย
แล้วก็เลยถามไอ้หนูมันเกิดอะไรขึ้น
คือก็ได้ความว่าน้องเดินทางมาจากอำเภอประคำ
มากับตากับยายแล้วตัวน้องเนี่ยนั่งมาท้ายกระบะ
จู่ก็หล่นลงมาจากท้ายกระบะน้องไม่รู้เลย
ส่วนตากับยายยังไม่รู้เลยนะคะว่าหลานหล่นมา
ทีนี้ประกอบกับคุณยายของเด็ก
คือคุณยายจันทมาสละมัยคอนบุรีอายุหกสิบเอ็ดปีเนี่ย
ก็โทรไปแจ้งความกับตำรวจสพนางรองค่ะ
คุณตำรวจหลานชายฉันหายไปเนี่ย
ทีแรกมากันกับหลานชายวัยแปดขวบ
แล้วพอหลานขอนั่งท้ายกระบะ
ทีนี้ฉันก็ลงไปซื้อของ
พอตายายลงไปซื้อของจะเอาของมาเก็บท้ายรถ

ทีมกู้ภัยทราบเรื่องค่ะทราบทางวิทยุสื่อสาร
ก็เลยพาน้องวัยแปดขวบนี้มาเจอคุณตาคุณยาย
โอ้โหคือคุณยายก็บอกนะ
คิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
เป็นเพราะยายก็ไม่ได้ขัดใจหลานแท้
หลานบอกอยากนอนเปรย์ที่ท้ายกระบะยายก็เลยอนุญาต
แต่พอซื้อของเสร็จกลับมาดูหลานหายตัวไปนี่ยังไม่รู้เลยนะเนี่ย

แล้วก็อยากที่จะขอบคุณทั้งพ่อค้าแม่ค้าทีมกู้ชีพกู้ภัย

คือบอกว่ารู้สึกดีใจมากที่หลานชายไม่ได้เป็นอะไรแบบนี้
ดังนั้นค่ะทางกู้ชีพกู้ภัยเขาก็เลยฝากมา
บอกว่าเตือนเลยนะผู้ปกครองที่พาเด็กนั่งท้ายรถเนี่ย
ระวังไม่ว่าเด็กจะกี่ขวบก็ตามมันมีโอกาสพลาดเหมือนครั้งนี้
แล้วครั้งนี้ไม่รู้ว่าเด็กปีนรั้วลงมาหรือว่าพัดตกลงมาเอง
แต่ว่าโชคดีตอนที่ขับรถคุณตาเขาใช้ความเร็วต่ำไงคะ
เด็กก็เลยบาดเจ็บเล็กน้อยประกอบกับมีแม่ค้ามาช่วยเหลือได้ทันด้วยนะคะ